จะมอบโชคให้กับผู้โชคดีถูกไหม ใช่แล้ว

ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
เราแจกทั่วไทยถึงจะไกลเราก็ไปส่งมอบให้ถึงที่
เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง
และส่งฝามาลุ้นโชค คุณก็จะมีโอกาสแบบนี้ แบบนี้
บาวแดงสิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ยิ่งดื่มยิ่งรวยกับคาราบาว
แดง บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
เดินทางมาถึงการจับจริงแจกจริงกับมอเตอร์ไซคันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หก กันแล้ว นะคะ โอ้โ ห
เชื่อไหมว่ารายการของเรากิจกรรมของเราเนี่ย ดังไกลไปถึงต่างประเทศแล้วนะ ทำไม

ระดับอินเตอร์นะคะเพราะอะไรเพราะว่าคาราบาลเนี่ยเขายืนยันที่จะพลิกชีวิตคนไทยใช่ไหม
เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทก็แจ
กันต่อเนื่องมายาวซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราก็อยาก
เข้าใจในกิจกรรมนี้ด้วยแต่ว่าต้องบอกเลย

Speak English very well มาก ซึ่งขอต้อนรับคุณชนะเดชพิรัตนามงคล Welcome. Lady and Gentlemen เออ gentleman มาแล้วนะ อ้าวเดี๋ยวจะให้ลอง test ก่อน test ภาษาอังกฤษคุณหน่อยว่าคุณจะผ่าน ไหมเอาคำง่ายๆเลย อย่างกล่องภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรtest เหรอ เอาเป็นคำ ง่ายๆอืม
คือปกติตามตามมุกเลยนะ มันต้องสีเหลืองก่อนไม่ใช่เหรอ

ใหม่ว่ะให้คุณผู้ชมเตรียมเลยนะเตรียมใคร
เตรียมวอร์มขากันไกลเตรียมฮาอยู่บ้านเลยนะ

เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ถ้า เป็นไง
ผมก็แห่ แห่แห่

ชามใบใหญ่หลายใบ
แล้วถ้ามีทั้งมีทั้งกล่องทั้งผมทั้งชาม

ไม่ผิดหวังในตัวคุณเลยจริงๆอะ

ล้อเล่นสบายใจดิฉันแล้วถ้าอย่างนั้น
สบายใจคุณผู้ชมได้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปตามหาผู้โชคดี
ไป go go go! อ้าวคนหายไป
หมดอะ ผิดทาง หายไปไหน ทางนี้ นี่เต็มเลย
กันหมดแล้วเนี่ย ฝาบาวแดงฝาคันโซคูณสองเยอะแยะขนาดนี้ ครับอะงั้นก็อยาก

จังหวัดนครพนม กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่ายเพียง
ส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที